พระเอกคนนี้นะคะน้องนิวทิติภูมิเนี่ยคือแบบว่าเขาใส่ชุดแหวกมาเลย
โอ้ เราอะเอะอะไป แหวกมาโอ้ดิ เราจะไปจิ้มไปแตะเขาไม่ได้นะ ดิฉัน
จะโฟกัสที่คิ้วหรือที่แผงอกหรือก็ไม่รู้นะคะ
โอ้นะคะพี่แจ๊กกะรีนยกมือไหว้ด้วยค่ะโอ้ยหล่อจังเลยพ่อ

คือมันหลุดโฟกัสจริงนะคะก็แหมหนุ่มนิวเขาแต่งตัวมาขนาดนี้นะคะ
เห็นที่พี่แจ๊กกะรีนเนี่ยค่ะต้องขยับไปซูมสักหน่อยค่ะ
ซึ่งหนุ่มนิวออกตัวเลยนะคะว่าพี่ช่วงนี้ผมแบบลุยถ่ายซีรีส์เนี่ยที่เห็นไม่ค่อยฟิตเลยนะ
ดิฉันแบบแอบส่องเข้าไปแล้วนะคะหล่อจังเออนะคะแต่แหมขนาดไม่ฟิตนะคะความขาวของหนุ่มนิวนะคะยังกระแทกใจสาวๆทั้งงานแบบนี้เลยก็ไม่รู้ว่าในจอในฉากละครจริงๆอะจะได้เห็นซิกแพคแบบนี้หรือเปล่า
หนุ่มนิมเขาก็บอกว่าพี่ผมก็อยากจะพูดเลยนะ
เอาเป็นว่ารอลุ้นละกันแต่งานนี้พี่แจ๊กกะรีนพิสูจน์มาให้แล้วนะคะ
ว่าซิกแพคขาวจริง

เออมันมันแหวกจริงเนาะเพิ่งรู้เหมือนกันไม่ได้
แต่พอแบบพอใส่ปุ๊บก็เลยพยายามแบบ ปิดปิด
ไว้ จะมีโอกาสได้เห็นไหมคะแบบถ่ายหรือว่าลงไอจีหรือถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็
ก็อาจจะมีเรื่อยแล้วแต่โอกาสพี่แจ๊คก็ขอบคุณครับผม

เราก็รู้สึกว่าเออโอเคเขาเขาเลือกมาให้เราเราก็โอเคใส่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นชุดที่ดีไซเนอร์นะคะเขาออกแบบให้นะคะแล้วก็เป็นแบบว่าเดินแบบ
แล้วน้องเอามางานอีเวนต์ แต่ก็เข้าใจแหละที่พี่แจ๊คจะหลุดโฟกัสที่หน้าน้อง
เพราะว่าคือส่วนสูงเราเราตัวเล็กเนาะเราเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
แล้วเราตาเรามันมองตรงอกเขาพอดี เธอก็แก้ตัวให้เขา
ไม่ได้คิดจะไปแบบว่าลวนลงลวนลามอะไรน้องหรอก
ไม่มีเลยค่ะแบบเราไม่ได้พูดติดขัดอะไรเลยนะคะ

ไม่มีเลยค่ะยกมือไหว้ก่อนสัมภาษณ์นะคะ
แต่ว่าใดก็คือขอเป็นตัวแทนแฟนบันเทิงไทยรัฐ

แม่พี่หลายคนแบบอาจจะแบบว่าไม่ได้ดูตรงนั้น
เราก็เลยหยิบภาพมาให้แฟนได้ดูกันวันหยุดแบบนี้ล่ะค่ะ
ขอบคุณแจ๊กรีนมากที่เสียสละนะคะขอบคุณจริงมากค่ะ